ติดตามกันต่อในไทยรัฐเจาะประเด็นนะครับช่วงนี้มาดูที่สถานการณ์ทางการเมืองกันบ้างคุณผู้ชม
พักร่วมฝ่ายค้านก็มีการประชุมร่วมกันเพื่อสรุปข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาก็เกิดปัญหาหลายอย่าง

ขณะที่อดีตรองเลขาธิการพักอนาคตใหม่
ก็มีการเตรียมเปิดตัวพักใหม่ แปด มีนาคมนี้
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าสอสอของพักเดิมนั้นที่มีอยู่ห้าสิบห้าคนนั้น
จะไปร่วมสังกัดกับพรรคใหม่ติดตามจากรายงานครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานพักร่วมฝ่ายค้าน
มีมติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนอกสภาในเดือนมีนาคมนี้
โดยจัดเวทีในแต่ละภาคให้ประชาชนมีส่วนร่วม
พร้อมยืนยันการทำงานของฝ่ายค้านทั้งหกพัก
มีความเป็นเอกภาพและร่วมทำงานกันอย่างเข้มแข็ง
ทวนป้องกันปัญหาซ้ำรอย ด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตรอง
เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ยืนยันสสกลุ่มอนาคตใหม่ได้ประชุม
เพื่อสรุปบทเรียนที่เกิดขึ้นและยืนยันจะเดินหน้าทำงาน

เตรียมตัวย้ายเข้าสังกัดพักการเมืองใหม่
ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แปด มีนาคมนี้

เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงขอบคุณพักร่วมฝ่ายค้าน
ที่ทำงานร่วมกันมาเป็นการส่วนตัว สี่ มีนาคมนี้

ภายหลังเสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ท่ามกลางกระแสข่าวลือออกมาเป็นระลอก
ว่าจะปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีในโคต้าของพรรคพลังประชารัฐ
ล่าสุดผู้ที่ถูกปล่อยข่าวว่าได้ยื่นใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีแล้ว
ทั้งนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์และนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ยังเข้าทำงานที่ธรรมเนียบรัฐบาลตามปกติ
แต่มีเพียงนายวิศนุเครืองามที่ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนี้
พร้อมแสดงความมั่นใจยังมีตำแหน่งอยู่ในคณะรัฐมนตรี
ขณะเดียวกันเห็นว่าการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาในขณะนี้
จะสามารถทำความเข้าใจกันได้
ด้านนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไล
ยื่นหนังสือต่อนายราเมศรัตนชเวง เลขานุการประธานรัฐสภา
เพื่อเสนอให้ในชัวร์หลีกภัยประธานรัฐสภา
เปิดประชุมสภาสมัยวิสามันเพื่อนำปัญหาเข้าสู่สภา
หลังนิสิตนักศึกษากระจายตัวจัดแฟลตม็อบตามมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ

สอดคล้องกับนายคำนวณสิทธิสมานโฆษกวิปวุฒิสภา
ที่เห็นด้วยกับวิธีนี้เพื่อจะเปิดรับฟังปัญหาของคนทุกรุ่น
โดยให้เหตุผลว่าแม้จะไล่ไม่ทันกับความขัดแย้งนอกระบบในขณะนี้
แต่อย่างน้อยผลที่เห็นทันทีคือความจริงใจและความตั้งใจของรัฐบาล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน